ช่วงนี้พาไปเที่ยวดีกว่าที่ประจวบนะครับ
ใครที่ไปที่ประจวบคิริขันเนี่ยบางทีก็ไปที่หัวหงหัวหิน

แต่ว่าที่นายอำเภอเมืองประจวบคิริขันเขาก็จัดงานเหมือนกันนะ
เป็นงานที่สนุกสนานเฮฮามาก
มวยทะเลยกกันขึ้นมาไว้บนบกเลยทีเดียว
ส่วนบรรยากาศจะสนุกสนานขนาดไหนเอ้าไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมกันครับ
น้องผู้หญิงใส่สบายบอกยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยเป็นผู้ชายก็ต้องยอม

อ้าวนี่เป็นบรรยากาศของมวยทะเล
เขาไปแข่งขันกันที่ตลาดกลางคืนบริเวณถนนสู้ศึก
เขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันนะครับ
เขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นศึกสังเวียนเดือด

เอามาแทนแบบว่าบ่อน้ำ
ส่วนใหญ่เวลามวยทะเลเขาจะต้องเล่นกันที่ตรงทะเล

ถือว่าปลอดภัยอยู่เหมือนกันนะครับ

แต่เขาก็แข่งขันกันเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี
เป็นการสร้างสีสันในตลาดกลางคืนที่บริเวณถนนสู้ศึกนั่นเองนะครับ
แล้วก็มีอยู่คู่หนึ่งน่าสนใจมาก
คู่นี้ต่อยต่อยตุ้ยตุ้ยตุ้ย
มีคู่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นนุ่มน้อย
ที่ขึ้นมาชกกับสาวน้อยคนนี้

ส่วนนุ่มคนนี้แหมอย่างว่าเจอกับสาวมือไม้อ่อน

นี่ตั้งแต่เคาะไปเคาะมาสาวเห็นแล้วแหมมันรำคาญอะ

นี่โอ้ย
แล้วก็ร่วงตามกันไป
เรียกได้ว่าเหมือนกับทำบุญทำกรรมมาด้วยกันนะฮะ สุดท้ายก็ต้องล่วงตามกันไปนั่นเอง
นี่เป็นกิจกรรมที่ปล่อยให้น้องหนูเข้ามาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันคือไม่ได้ต่อยเอาจริงจัง
ไม่ได้ต่อยเอาแบบเอาให้เจ็บอะแต่เล่นเอาแค่สนุกสนานกันก็พอแล้ว
เป็นบรรยากาศที่เหมือนกับว่า คือทำเอาไว้ให้น้องหนูเข้าไปเล่นกัน
คือไอ้ตัวสปริงแบบนี้เนี่ยเออแทมเบอรีนเนี่ยนะมันจะมีเอาไว้ตามในตลาดนัดหรือว่างานวัดทั่วไปเดี๋ยวนี้
เขามีกันทั่วแล้วนะเด็กน้องหนูนี่เห็นไม่ได้เลยนะครับ
ไปกระโดดเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้
วิ่งขึ้นไปแบบคุณแม่ยังไม่ทันจะซื้อบัตรให้เลยอะ
เข้าไปก่อนแล้วเพราะเด็กเขาชอบมาก
ดิฉันชอบมากเลยนะตอนเด็กชอบกระโดด
เออดึงดึงดึงดึง โป๊ะ

ข้างล่าง เพราะในงานวัดมีเขาก็เลยเอาเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม

ทะเล ทะลงทะเล เออไม่ต้องไปหาทะลงทะเลอะไรหรอก
กระโดดมันตรงนี้แหละหล่นไปก็ไม่เจ็บด้วย
งานนี้เขาจะจัดในทุกวันอาทิตย์นะครับ
ที่ถนนสู้ศึกเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
ที่จังหวัดประจวบคีริขันก็ไป